ดูคลิปนี้ข่าวนี้นะคะส่งตรงมาจากจังหวัดกาลสินค่ะ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็บทเรียนด้วยว่าเรื่องของสภาพรถเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดี
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ล้มแล้ว ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าโซ่ขาด
พอโซ่ขาดเสร็จปุ๊บล้อมันล็อกแล้วกลายเป็นว่าตัวเองเสียหลัก
ร่างกระเด็นกระแทกพื้นแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณซอยข้างวัดชัยสุนทร
ภายในชุมชนสงเปลือยเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะคะนี่ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบผู้ชายคนนี้แหละ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายอาการคือสลึมสลือค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมกับรีบนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
จังหวะนี้เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย ใช่ อืม สลบไปนิดนึงนะ เออ
ตรวจสอบสภาพรถของผู้บาดเจ็บมีรอยถลอกตามตัวรถโซ่ขาด โซ่ขาดค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามคนที่ขับขี่นั่นแหละคือยังสามารถพูดคุยได้นะคะ
เขาบอกว่าเขาขี่รถออกมาจากหอพักในชุมชนสงเปลือยกำลังจะไปหาเพื่อน
ขับขี่มาด้วยความเร็วสักประมาณหนึ่งพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีเสียงดังขึ้นจากล้อหลัง
แล้วท้ายรถก็สะบัดปัดค่ะจนเขาเนี่ยเสียหลักล้มลงตามภาพเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีคนมาช่วยก็เลยลุกขึ้นมาได้เขาบอกว่าโซ่เนี่ยมันน่าจะหลุดขาด
ก็เลยทำให้ล้อล็อกติดอยู่กับโซ่กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน
นี่ไงถึงบอกว่าเรื่องของการเช็คระยะรถเป็นระยะเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เออ อืมครับ